บอกว่าโหครูสาวคนนี้ทำไมใจเด็ดขนาดนี้
คือมีหนุ่มคลั่งคนหนึ่งเขาเอามีดเนี่ยไปแทงชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้น
แล้วปรากฏว่าเขาก็หลังจากแทงชาวบ้านคนนั้นแล้ว

ชาวบ้านคนอื่นก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏยังถือมีดควงมีดแล้วจะเข้าไปจู่โจมครูสาวท่านหนึ่ง
แล้วยังมีโรงเรียนอยู่ใกล้แถวนั้นด้วยนะคะ
คุณครูคนนี้ไปคว้าปืนของสามีมาแล้วยิงเขาค่ะ
คุณผู้ชมยิงเพื่อสยบความคลั่ง
จนกระทั่งรอตำรวจมานะคะเขาก็ยังไม่ยอม
อยู่อยู่อยู่
วางมีดวางวางวางอยู่อยู่อยู่ ช่วยเข้าไปช่วย
ช่วย ปลดมีดปลดมีดปลดมีดปลดมีดปลดมีดปลดมีด มีด มาช่วยมาช่วยมาช่วย ปลดมีดปลดมีดปลดมีดตอนนี้มาปลดมีดตอนนี้มาปลดมีดทางนี้ มาช่วยปลดมีดทางนี้ มาปลดมีดทางนี้ ขวา ไปเลยไปเลย ขวา นี่
ขนาดตำรวจนะไปแล้ว

มาพร้อมไม้งามมาแต่ยังหยุดไม่ได้เลย
คือไม่คลั่งแบบไม่สนอะไรเลยใช่ไหม?
แล้วไม่ยอมวางมีดด้วย สุดท้ายปึ๊กได้ยินเสียงไหมโอ้ย
อันนั้นคือเสียงเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะ

ใช่เพราะพยายามบอกเขาวางมีดวางมีด
ตำรวจก็ค่อยเข้าไปใกล้มากขึ้นใกล้มากขึ้น
แล้วคือตำรวจก็ต้องใช้ตามคือเขาใช้ตามยุทธวิธีของเขาที่เขาฝึกมา

เพราะถือมีดอยู่และแทงคนไปแล้วด้วยนะคะ

เอาอาวุธไปไล่แทงชาวบ้านจนบาดเจ็บเลย
ตอนชาร์จตัวเนี่ยขัดขืนสุดท้ายตำรวจคุมตัวเขาได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหน้าบ้านพักครู
นะคะในพื้นที่นะคะอำเภอมะขามจันทบุรี

มีโรงเรียนด้วยนะอยู่เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรห่างออกไป

คือนายรัชพลขวัญสวัสดิ์อายุห้าสิบปีนะคะ

แล้วอยู่ดีก็เอาอาวุธมีดที่พกมา
ไปแทงท้องของชาวบ้านนี่น้องหมาสองตัว

แต่ว่าเราแค่คือชาวบ้านแค่เล่าให้ฟัง
ว่าลักษณะของเขาตอนแรกก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร

ก่อนที่จะเอาอาวุธมีดที่พกมา
แทงชาวบ้านคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
ชื่อคุณชาลีอุทัยรัศมีอายุ สี่สิบสอง ปี
จังหวะนั้นพอชาวบ้านคนอื่นเห็นที่เป็นพลเมืองดี
เอ้าคุณราชพลถูกแทง
คุณชารีถูกแทงรัชพลเป็นคนก่อเหตุนะคะ
พอคุณชาลีอุทัยรัศมีเนี่ยถูกแทงเข้า
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมะขามกันค่ะ
จนกระทั่งมีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ก่อนที่ตำรวจจะมาคุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้
คือหลังจากเขาแทงทางด้านของนายชาลีเสร็จปุ๊บเขาก็ยังควงมีดต่อแล้วคุณครูท่านนี้นี่แหละที่ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านพักคือคุณครูยศนันค่ะเขาตัวคนก่อเหตุพยายามจะบุกเข้าไปทำร้ายคุณครู เนี่ย
แล้วสุดท้ายครูไปหยิบปืนของสามีตัวเองที่วางไว้ในรถนะคะ
ยิงใส่คนร้ายแต่ยิงเพื่อสยบความคลั่งนั่นแหละค่ะ

เพื่อป้องกันตัวค่ะ

เขาก็เลยได้ฟังว่าเป็นใช้อาวุธปืนเป็น
อืม มีอาวุธอยู่ป้องกันตัว

คืออาวุธปืนเนี่ยเป็นอาวุธเป็น รถเนี่ย

อืมเนี่ยค่ะ
และเห็นตามข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวบอกมา

เกิดเหตุบอกว่าคือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์หรอกตอนเกิดขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่ได้ยินก็คือเสียงปืนนั่นแหละค่ะที่ดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
ครับได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดครับ แล้วผมก็ทำหน้าที่เติมน้ำมันปกติครับ แล้วก็มีรถโรงพยาบาลรถกู้ภัยวิ่งผ่านหน้า
ครับ ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง แต่เราไปดูไม่ได้เพราะทำงานอยู่ อ๋อแล้วเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลัง ครับผม ใช่ครับ
ผมก็ติดตามในเพจเฟซบุ๊คนะครับเขาบอกว่ามีคุณครูยิงยิงคนร้ายครับ
เนี่ยค่ะทุกคนก็ให้การตามนั้นนะคะเหมือนชาวบ้านนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าจริงแล้วว่าเหตุการณ์นี้มีตำรวจเนี่ยบาดเจ็บหนึ่ง
ตอนที่พยายามจะเข้าไประงับเหตุตัวคนก่อเหตุไปกัดด้วย
กัดหัวเข่าของเนี่ยของตำรวจรายเนี่ย วันนี้ต้องคลั่งจริงนะเนี่ย
สิบตำรวจตรีชวกรนะคะบาดเจ็บค่ะ
ก่อนนำตัวคนก่อเหตุเนี่ยต้องเอามาสอบสวนเขาคลั่งจากอะไรเนี่ย
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ได้เจอกับลูกสาววัยยี่สิบปีแล้วก็สิบหกปีในบ้าน
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านรอแม่มารับ
ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหรอกค่ะ
ตอนที่คุณแม่มาถึงหน้าบ้านจอดรถหน้าบ้านอยู่
แม่เนี่ยเห็นคนร้ายที่แทงเพื่อนบ้านในซอยบาดเจ็บ
แล้วก็กำลังเดินมุ่งหน้าตรงมาที่บ้านของเธอ
เห็นว่าแม่นี่รีบลงจากรถนะคะแล้วก็ตะโกนบอกลูกบอกอย่าออกมานะ
แล้วแม่ก็กลับขึ้นรถเธอทั้งคู่ก็พอแม่บอกอย่าออกมา
เชื่อฟังเป็นอย่างดีเลยอะค่ะแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังปั้งขึ้นมา ก็เห็นเหมือนแบบเขาเห็นมีด ใช่ มีดเขาพกมีด อ๋อแต่เขาไม่ได้ข่มขู่ว่าจะเข้ามาในบ้านหรืออะไรหรอ อ๋อแต่แม่เห็นแค่ลักษณะไม่ดี แต่ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบว่าจะทำอะไร ไม่ไม่ไม่
ขณะที่เราได้คุยกับ คุณแม่ทางโทรศัพท์นะคะเพราะว่าเธอติดธุระอยู่นอกพื้นที่ค่ะ
แม่ของเด็กนะ ก็บอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยเธอเห็นผู้ชายคนนี้มีท่าทีไม่ปกติเลย
แต่ก็ไม่ได้มีการข่มขู่คนตรงนั้นว่าจะทำร้ายหรืออะไรค่ะ
คือตอนแรกเธอยังไม่เห็นอาวุธมีดแต่อยู่อยู่ชาวบ้านคนในซอยกลับถูกผู้ชายคนนั้นแทงจนบาดเจ็บ
ตอนนั้นเธอบอกตกใจมากแต่ก็พยายามตั้งสติแล้วมองว่าทางเดียวคือพยายามเกลี้ยกล่อมคนก่อเหตุให้อ่อนลง
เพื่อจะได้ไม่มีคนเจ็บเพิ่มไปมากกว่านี้
แต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุนี่ถืออาวุธแล้วตรงมาใกล้เธอใกล้เธอขึ้นเรื่อย
จนกระทั่งเข้ามาในระยะเขตบ้านของเธอ
คราวนี้แหละมันจวนตัวแล้วเพราะในบ้านมีลูกอยู่สองคนไง
เธอบอกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจยิงเข้าไปที่ขาคนก่อเหตุตามหลักของการระงับเหตุ
ที่พี่ขวัญบอกว่าสามีเป็นตำรวจไงก็เลยพอจะรู้มาบ้างนะคะ
มันแบบว่าคือเราก็ด้วยอารมณ์ด้วยความตกใจอะ
ค่ะ จะจำจำไม่ได้ จำ ได้แค่ว่าคือเขา เห็นเขาเอามีดมาแทงน้องค่ะ อืม
เราก็เลยต้องต้องป้องกันตัวต้องต้องหยุดเขาก่อน
คือเขาเขาเข้ามาในระยะที่จะแทงแม่เนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง
ที่คุณแม่ตัดสินใจอย่างยิงยิงช่วงขาเขาหรือว่าช่วงล่างลงไปเนี่ย
คือจริงเราก็รู้รู้ของเรื่องวิธีการระงับเหตุอยู่แล้ว

ถูกต้องค่ะ
จากนี้เนี่ยนะคะเรายังพบว่าสุนัขสองตัวที่มาชายคนก่อเหตุ

ซึ่งหมาทั้งสองตัวเนี่ยลักษณะมันดูกลัวกลัวคนด้วยนะคะ
แต่ลูกสาวเธอทั้งสองคนเป็นคนให้ข้าวให้น้ำหมาไปก่อน
เพราะอย่างที่บอกหมามันไม่รู้เรื่องอะไรอะ

เพราะดูทรงแล้วเนี่ยคงไม่มีใครรับมันไปดูแลต่อแน่
ด้วยความสงสารในเพื่อนร่วมโลกเนอะ

ซึ่งคุณระวีการเองลองเดินสำรวจภายในซอยดูเนี่ย
ปรากฏว่าช่วงกลางคืนค่อนข้างจะเปลี่ยวนะคะ

จากบ้านของคนที่เจอเหตุการณ์ถัดเข้าไปห้าสิบเมตรเนี่ย
ก็จะถึงบ้านคนเจ็บคือบ้านคุณชาตรีค่ะ
ได้คุยกับลูกชายคนเจ็บนะคะเขาบอกว่า

ที่อยู่มีคนคลั่งแล้วมาแทงพ่อถึงบ้านขนาดนี้
เขาเองออกไปไม่ทันเห็นตอนที่พ่อวิ่งกลับมา
แต่ว่าตอนที่เขาเจอพ่อคือพ่อเลือดอาบแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาถามว่าเคยเจอผู้ชายคนนี้ไหม

เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับหมาสองตัว
ทำทีเหมือนมาเก็บหอยริมคลองในซอย
แต่ตอนนี้ความดีใจของเขาเนี่ยก็คือว่าคุณพ่ออาการปลอดภัยแล้วนะคะ

เหมือนคนข้างอะครับผมแบบว่า พูดเป็นคำไหมหรือว่า

ไม่ยิ้มไม่อะไรเลยครับหน้านิ่งใช่
ตาแข็งไม่พูดขู่นะครับ
ผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดหรือเปล่าแต่ว่า เห็นจากเขาไม่เห็นพูดอะไรเลยครับ

เมืองต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งคนก่อเหตุไปตรวจสภาพจิตก่อน

ถ้าสภาพจิตปกติเนี่ยเตรียมดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าได้เลยค่ะ